ดิฉันบอกตรงเลยว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาได้ยังไง
คือมันเป็นเรื่องที่เหมือนจะแบบขำซะมากกว่า
สาวมิ้นก็อย่างนี้แล้วก็กระตุกผ้าคืนแค่นี้เองอะ จริง
เขาก็เลยคิดว่าหนุ่มบอยเนี่ยแกล้งมิ้นท์ชาลิดาแกล้งแรงเกินไปหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
แต่ว่างานนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับมิ้นท์ชาลิดานะคะ
เพราะว่าเธอเนี่ยมีไหวพลิบสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างดีเลย
แต่เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมอยากจะดูภาพเหตุการณ์แล้วล่ะ

นี่แหละค่ะเป็นภาพเหตุการณ์เพียงเสี้ยวินาทีเท่านั้น

ขณะที่พระเอกหนุ่มสุดเกลียนบอยปกรณ์
ไปร่วมเดินแบบโชว์ตัวร่วมกับนางเอกรุ่นน้องมิ้นท์ชาลิดา
ซึ่งหนุ่มบอยเกิดพลาดวางเท้าไปเหยียบโดนบริเวณส่วนปลายของเวล
ที่ลากยาวลงมาจากด้านหลังมวยผมของสาวมิ้น
ทำให้นางเอกสาวที่ก้าวเดินไปได้เพียงเล็กน้อยก็ต้องหยุด
หันกลับมาดึงชายผ้าออกด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม
ล่าสุดสาวมิ้นเผยว่าเป็นความผิดพลาดเล็กน้อยที่สามารถเกิดขึ้นได้
และหนุ่มบอยก็ได้เอ่ยปากขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกโกรธหรือค้างคาใจอะไรค่ะ
ถ้าเกิดเหยียบกระโปรงเนี่ยคือล้มเลยนะ เขาก็ส่งไลน์มาขอโทษอีกรอบนึงแล้วก็ส่งวิดีโอแบบชัดๆมาให้ดูหลังจากที่พี่บอยได้ลง ไอ จี ไปแล้วเราก็รู้สึกว่า ขำๆสนุกๆค่ะได้ได้ร่วมงานกับพี่บอยซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนตลกฮาแต่ว่าใน
เรื่องของการแกล้งอะไรอย่างเงี้ยมินว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจอะเขาดูแล้วเขายังแบบก้มมามองเลยว่าทำไมมินถึงเดินไม่ได้เอาเป็นเพราะเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอโทษใหญ่เลยค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรตรงนั้นเลยค่ะ
ไม่ไม่ดราม่านะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะมองออกว่าพี่บอยไม่ได้แกล้ง
ส่วนที่มีหลายคนทักว่าดูไปดูมาใบหน้าของสาวมิ้นท
จะดูละไม้คล้ายกับหวานใจอย่างหนุ่มภูผาขึ้นไปทุกวัน
เจ้าตัวเผยว่าอาจจะเป็นเพราะทั้งคู่ชอบยิ้ม

แต่ส่วนตัวก็คิดว่ามีบางส่วนที่แตกต่างกันไม่ได้เหมือนกันไปซะทั้งหมดค่ะ
ก็มีหลายคนทักค่ะว่าว่าเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะแบบ
เขาเป็นคนชอบยิ้มแบบ สามสิบสองซี่อะแล้วเราอยู่ด้วยแล้วเราก็หัวเราะยิ้มตาม
ไม่เหมือนนะคะจริงๆเราคนละแบบอาจจะมีเชื้อสายจีนที่แบบเหมือนกัน
แต่ว่าจริงแล้วมินก็มีส่วนของแขกด้วยค่ะก็แล้วแต่วันเนาะ
เขินไหมมันก็จริงมันคนละ ทิศทางก็เลยไม่คิดว่าจะเหมือนกัน
ส่วนตัวก็ยังไม่รู้สึกว่าเหมือนกันนะคะคือแบบมีไม่กี่คนนะคะ
ทักว่าเอออยู่ด้วยกันแล้วเริ่มหน้าแบบคล้ายกันอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็ขำสนุกไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ